สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
คือน้องขี่มาไม่เร็วนะคะห้าสิบถึงหกสิบนี่แหละแต่แต่เหมือนกับว่าคล้ายๆเฉียวเฉียวเฉียวรถ รถเก๋งเนาะ
แล้วคราวนี้แรงเหวี่ยงนะมันไปโดนโดนเหล็กจึงทำให้น้องน่ะแขนขาด ก็เลย พาน้องน่ะ
เอาแขนขึ้นรถแล้วก็พาน้องมาส่งโรงพยาบาลห้ามเลือดแล้วก็เอาถุงใส่เอาถุงใส่แขน
ใส่น้ำแข็งให้มันเย็นที่สุด คือติดต่อคู่กรณีเขาก็บอกว่ารอตำรวจรอตำรวจรอตำรวจ
แล้วโทรหาตำรวจเขาก็บอกว่ารอน้องออกมารอน้องออกมาทั้งที่น้องเป็นคนซ้อน

ตอนนี้คือมีไข้ ยังให้ออกซิเจนอยู่ แล้วก็มีปวดมีให้ยาพาราแบบฉีดนะคะยี่สิบสี่ตลอดยี่สิบสี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สองตุลาคมแล้วนะคะ
เกิดขึ้นช่วงเย็นแล้วก็เกิดขึ้นกับเด็กอายุเก้าขวบนะคะเทียบก็ประมาณปสาม
เด็กยังเล็กอยู่เลยแล้วก็เรื่องราวชีวิตเขาเนี่ยทำให้คนค่อนข้างจะลุ้น
อุบัติเหตุชนท้ายรถนะคะแล้วตัวเองกระเด็นแล้วจังหวะมันพอดี มันมันเข้ามุมที่แขนเนี่ยจะไปโดนรั้วที่เป็นลักษณะแบบเป็นฉากแล้วทำให้แขนขาดที่คุณผู้ชมเห็นภาพในข่าวก็คือแขนเขาก็ขาดแล้วก็คืออยู่ตรงนั้นเลยนะคะตอนแรกตัวเองไม่รู้ตัวว่าตัวเองแขนขาดมารู้ก็ตกใจตกใจมากแต่ว่า มีผู้ช่วยเหลือนะคะก็จริงๆต้องขอบคุณคนทั้งหมดเลยแถวนั้นนะคะโดยเฉพาะคนที่ช่วยเหลือ
แล้วก็เป็นคนที่เอาแขนท่อนนั้นเนี่ยไปกับตัวแมนยูแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลตอนแรกส่งที่เลยก่อนนะคะเหตุเกิดที่จังหวัดเลยแต่ว่าต้องส่งต่อไปไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะคะแล้วก็ผ่าตัดใช้เวลาสิบชั่วโมงค่ำวันนั้นเลยแล้วก็ผลออกมาค่อนข้างดีคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นการแถลงข่าวของโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีไปแล้วนะคะนอกเหนือจากประเด็นเรื่องของสุขภาพเขาแล้วเนี่ย

น้องไม่มีเงินจ่ายน้องไม่มีเงินจ่ายแล้วทำยังไงแล้วเด็กบ้านยากจนด้วยแล้วเป็นอุบัติเหตุด้วยเอายังไงนะคะตอนแรกก็มีความขัดแย้งกันพอสมควรเรื่องของความรับผิดชอบวันนี้เลยเชิญมานั่งคุยกันเพราะว่าทั้งรถใหญ่แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นะคนบ้านเดียวกันห่างกันไม่ถึงสองกิโลเลยนะคะวันนี้เราจะคุยกันทั้งห้าท่านด้วยกัน แนะนำรวดเดียวเลยแล้วกันนะคะท่านแรกคือคุณแม่ของน้องแมนยูนะคะคุณแม่คำล่าวรรณชัยท่านต่อ

ของเขาบ้างไหมคะ ตอนที่เขาลุกไม่ได้เขาก็กังวลอยู่ค่ะเขาก็บอกว่า ถ้ามันต่อแล้วมันจะทำงานได้ไหมเขาก็บอกอย่างนี้ แม่ก็บอกว่า ได้ได้เหมือนเดิม อืม
แล้วตอนนี้คือกินได้นอนได้เล่นได้ปกติเล่นนี่หมายถึงก็คืออารมณ์ดีปกตินะ
นั่งนั่งได้กินข้าวเองได้
ค่ะ ห่วงแม่เหมือนเดิม

แล้วเขามีแผลตรงอื่นอีกไหมคะแม่ตัวแมนยู

จริงแล้ววันนั้นถ้าเอาเฉพาะมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ที่แมนยูซ้อนไปเนี่ยมีทั้งหมดสามคนบนรถมอเตอร์ไซค์ถูกไหมแม่แม่
รู้เปล่ามีคนเล่าให้ฟังยัง เล่าเลยค่ะอ่ามีทั้งหมดสามคนด้วยกันนะคะ
จริงแล้วแมนยูเนี่ยไม่ใช่เด็กที่สุดบนมอเตอร์ไซค์ถูกไหม
มีเด็กอีกคนนึงที่นั่งไปข้างหน้าสุดใช่ไหมคะ น้องไอ น้องไอซ์ค่ะ
น้องไอซ์เป็นใครคะ เป็นหลานเป็นญาติกันเนาะ อ่า น้องไอซ์เป็นหลานค่ะ ค่ะ
หลานเลยไอซ์นี่สักกี่ขวบแล้วคะแม่ สี่ขวบแล้วก็ไอซ์เนี่ยนั่งหน้าสุดนะ สี่ขวบ
จากที่เราเห็นภาพข่าวนะคะน้องไอซ์สี่ขวบแล้วก็เป็นน้องแดน
น้องแดนเป็นคนขี่อ่าพี่ชายแมนยูแล้วก็แมนยูนั่งหลังสุดเป็นคนที่สาม
บนมอเตอร์ไซค์นะคะทีนี้ตอนที่เกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่สองตุลาคมเนี่ย

ใครเป็นคนมาบอกแม่จ๊ะ อ่ามาบอกว่ายัง คนเพื่อนบ้านนั่นแหละ
บอกว่าไปดูลูกลูกแขนขาด
ก็นึกว่าแต่เขาพูดเล่น แล้วแล้วไงเราไปนะเราใช่ไหม
เพื่อนพาไปอ่าเพื่อนพาไปค่ะแล้วตอนนั้นได้ได้ทันเจอกับแมนยู
ก่อนที่แมนยูไปโรงพยาบาลไหมเจอค่ะยังไงคะไปลงรถไม่ได้ไป
ถึงลูก อืม ไปไม่ได้ อืม ได้ทันพูดกันก่อนไหมคะ ไม่ได้พูดกับ
ลูกแต่แต่เห็นข้างข้างแหละอืม รู้ว่าเกิดอุบัติเหตุอะเดี๋ยวคนที่
คนที่น่าจะเล่าได้ละเอียดคือต้องต้องเล่าทั้งคันเล็กคันใหญ่นะ
รถเกิดอุบัติเหตุนะคะให้คุณแคปเล่าก่อนคุณแคปอ่าเอาเอาเท่าที่เรา
เฉินเหตุเกิดอะไรยังไงอย่างละเอียดเชิญค่ะ คือตอนนั้นอะคือไปรับ
ลูกเพราะว่าสี่โมงแล้วหนูพอลูกเรียนอยู่ในเมืองเนอะหนูก็ขี่
รถมาจากรพสตหนูมาเจอเหตุการณ์หนูก็ถามถามคือมันมีไทยมุง
ก็เลยถามว่าเป็นเหตุการณ์อะไรหนูก็เลยลงรถไปอืมก็เลยถามว่า
โทรประสานหนึ่งหกหกเก้าหรือยังประสานแล้วกี่นาทีแล้วประมาณ
สิบนาที หนูก็เลยเดินเดินเดินไปดูก่อนตอนนั้นยังไม่ยังไม่เห็น
แขนน้องก็คือเดินไปดูก่อนอ้าวแขนขาดหนูก็เลยจับชีพจรดู
ชีพจรตอนนั้นอะห้าสิบหกสิบตามที่อบรมมา จับที่ตัวเขาหรือหมายถึง
หมายถึงแขน จับจากที่แขนขวาค่ะอ่าโอเคค่ะจับที่แขนขวา
ประมาณหนึ่งนาทีมันเต้นห้าสิบถึงหกสิบคือหมายถึงว่าเด็กน่ะ
อยู่ในภาวะที่จะช็อกแล้วเพราะสูญเสียเลือดมาก แต่เขารู้ตัวอยู่
เขารู้ตัวอยู่ค่ะก็เลยโทรถามว่าอยากถามคนแถวนั้นว่าโทรประสานกี่นาทีแล้ว
เขาบอกว่าประมาณสิบนาที อ่า หนูก็เลยว่าไม่ได้แล้วหนูก็เลยงั้นประสานใหม่
หนูก็เลยโทรไปว่าหนูขอเอาเด็กขึ้นไปขึ้นไปบนรถแล้วไปเจอกันระหว่างทางได้ไหม
หนูก็เลยห้ามเลือดขั้นต้นก่อนคือตามที่อบรมมาจากทีมของโรงพยาบาลเลยค่ะ
ค่ะคือรัดเหนือแขนเหนือแผลเพื่อห้ามเลือดให้เด็กเพราะว่าเด็กน่ะ
มันเสี่ยงแล้วเพราะปกติเด็กมันก็จะชีพจรจะเต้นเร็วอยู่แล้วอืม
หนูก็เลยเอาขึ้นไปแล้วก็เอาแขนใส่ผ้าผ้าพันก่อน
ถ้าเอาใส่น้ำแข็งโดนน้ำโดยตรงนี่คือเซลล์มันจะตายจะไม่สามารถต่อได้
หนูก็เลยไปแวะร้านค้าหาถุงหาอะไรใส่แล้วก็ใส่น้ำแข็งไป
แล้วก็ไปเจอกันที่กลางทางกลับโรงพยาบาลเลยอืม
แล้วก็คือก็ส่งต่อให้โรงพยาบาลเลยเขาทำค่ะไอ้ปฐมพยาบาลนะคะ
คือเราก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นไปแล้ว ก็ห้ามเลือดห้ามอะไรก็ส่งต่อ
โรงพยาบาลเลยก็ส่งต่อมาที่อุดร จุดจุดเกิดเหตุไปถึงโรงพยาบาลเลย
นี่ประมาณสักกี่นาทีสิบเจ็ดกิโลค่ะไม่ประมาณสิบห้านาที
ห้าสิบห้านาที ก็พอสมควรนะสำหรับคนที่แบบสภาพไปแบบนั้นนะคะ
ก็ไกลพอสมควรทีนี้ตอนที่คุณแคปไปเจอเนี่ย
เกิดเหตุมาประมาณสิบนาทีได้ค่ะอ่าก็คือแจ้งแจ้งหนึ่งหกหกเก้า
ประมาณสิบนาทีแล้วใช่ไหมคะคือตอนนั้นคนที่ที่บอกว่าเราเห็นไทยมุงเนี่ย
ก็คือยังไม่มีใครรู้ว่าจะทำยังไงดีใช่ไหม แต่ ทุกคนเห็นใช่ใช่ค่ะคือ ปล่อยปล่อยปล่อย
แล้วว่าน้องเนี่ยแขนขาดคือมีคนหาแขนน้องเจออยู่แล้วไหม
หรือว่าคุณแคปไปเดินหาเจอ มีคนหาเจออยู่แล้วค่ะพี่ชายหา
แต่แล้วยังไงคือถือไว้ว่าไม่รู้จะทำยังไงดีอย่างเงี้เหรอใช่ค่ะ
คือให้คุณอาเขาไปซื้อน้ำแข็งแต่ถ้าหนูคิดว่าถ้าหนูมาไม่ทันเขา
คือเขาไม่รู้หลักการเก็บเนาะเขาอาจจะใส่น้ำแข็งไปเลยน้องอาจ
ตอนนั้นน้องอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่สามารถต่อแขนได้ คือคืออวัยวะที่มันขาดออกจากกัน
ถ้าจะเอาไปต่อเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีจะแช่น้ำหรือแช่น้ำแข็งทันที
ใช่ค่ะ มันมันมีวิธีที่จะรักษาเนื้อเยื่อด้วยถูกไหมคะ อ่าแล้ว ใช่ค่ะ
แล้วเพื่อนคุณแคปทำอะไรที่ทำงานอะไรที่โรงพยาบาลคะ
เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าเราก็ได้รับอบรมมา
เมืองกับหน่วยงานนะคะ
เขาประสานกับโรงพยาบาลเขามีการจัดอบรมจาก
รวมทั้งการการรักษาอวัยวะลักษณะแบบนี้ด้วยใช่ไหมค

ถ้าจะต่ออวัยวะต้องเก็บไปแบบไหน

ทีนี้พอพอขึ้นรถแล้วก็แบบบอกหนึ่งหกหกเก้าบอกว่าเจอกันกลางทางก็แล้วกัน
เราก็แวะเราก็หาแวะซื้อน้ำแข็งกลางทางเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็ห่อผ้าแล้วก็หาผ้าหาหาถุงที่สะอาดถ้าหาถุงแถวนั้นมันมันเราก็ไม่รู้ว่าใส่อะไรมา
ก็คือห่อห่อผ้าแล้วก็หาผ้าที่สะอาดมาห้ามเลือดก่อน
อันดับแรกคือห่อผ้าแล้วก็ใส่ใส่ถุงที่สะอาดตามนั้นค่ะแล้วก็เอาน้ำแข็งใส่

แบบแบบคือเป็นน้ำแข็งกับเนื้อไม่ใช่มันต้องกั้นชั้นหนึ่งใช่ค่ะใช่ไหมคะเข้าใจถูกเนอะค่ะ

ทีนี้ตอนที่ไปแมนยูไปกับคุณแคปนั่งไปกับแมนยูด้วยใช่ไหม

เขาก็บอกว่าเจ็บเจ็บอยู่นะแมนยูห้ามหลับห้ามหลับอย่างเดียวนะให้มีสติห้ามหลับ ให้ก็คือไม่เป็นไรจะถึงมือหมอแล้วต่อได้ไม่เป็นไร
ก็บอกว่าพี่แคปพี่แคปเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บอย่างเดียวก็บอกว่าห้ามหลับนะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วก็ก็บอกห้ามนอนห้ามหลับ มีสติหนูก็คือก็ส่งต่อได้ทันค่ะ
คุณแคปกับแมนยูรู้จักกันอยู่แล้วถูกไหมคะในข่าวก็คือแบบคือคุ้นกันอยู่แล้ว ใช่ไหมคะคือที่บอกว่าห้ามหลับห้ามหลับนี่เพราะอะไรมีผลต่อการรักษายังไงคะ ค่ะ
คือกลัวน้องหมดสติกลัวน้องช็อกกลัวน้องเสี่ยงต่อการเสียชีวิตเพราะว่าน้องน่ะเสียเลือดมากในกรณีแขนขาดอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหนูก็ไม่เคยเจอแต่ว่าผ่านการอบรมมาก็ ก็ใช้ประโยชน์ได้ค่ะ แต่คุณก็ใจเด็ดมากเลยนะ แต่ว่าคือฝึกมาคือต้องไม่กลัวเลือดไม่กลัวอะไรลักษณะแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ตอน ก็ก็กลัวแต่ต้องทำอ๋ออ๋อก็กลัวแต่ต้องทำเนาะ ใจเนาะเด็ดมากนั่งกันไปกี่คนคะ กลัว ค่ะแต่ก็ก็ทำ ค่ะ
แดนกับไอซ์ไปด้วยไหม ไม่ค่ะน้องแดนนี่จะไปรพสตไปล้างแผลเพราะว่าน้องแดนเจ็บไม่เยอะแล้วก็มีน้องไอซ์ไป แล้วก็มีญาติมีคนที่เห็นเหตุการณ์ไปแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านไป
ทีนี้พอส่งเลยเสร็จเลยก็ประเมินแล้วก็ส่งต่อที่อุดร ใช่ไหมคะ ซึ่งซึ่งตอนนั้นเท่ากับว่าตัวแมนยูเขาไม่เขาเขาไม่ได้หลับไปเลยใช่ไหมคะเขาต้องมี สติตลอด เวลา ค่ะทันทีทันท่วงทีเลย ไม่ ค่ะเขา มีสติตลอดเวลาจนถึงเข้าห้องผ่าตัด คือน้องไม่หลับเลยแล้วก็น้องก็ก็ไม่หลับไม่อะไรก็คือถามว่าเจ็บไหมเจ็บ อยู่บนรถก็คือเจ็บไหมเจ็บแล้วเขาก็ให้ยามาให้ยา อืมอืมอืมอืมอืม
ทางคุณชะนันทรบ้างค่ะตอนที่เกิดเหตุที่เราจำได้น่ะเหตุการณ์เป็นยังไงคะ พอชนแล้วใช่ไหมคะ พอชนแล้วก็แบบตกใจช็อก เดี๋ยวเขาเรียนเข้าใจถูกไหมว่าตอนที่ชนคือรถใหญ่นิ่งแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ คือจอดนิ่งอยู่ ใช่ไหมคะ
รอเลี้ยวเข้าซอยใช่ไหมใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็พี่ชายเขาก็จับแขนน้องยกขึ้นมา
เห็นแบบเต็มตาก็ร้องอยู่ในรถก่อน
คนจะตั้งสติได้แล้วก็มาดึงเบรกมือแล้วก็ใส่เกียร์ว่างไว้เนอะ
ค่ะแล้วคุณชะนันทรขับรถไปกับใครวันนั้นคะ

คนเดียวโอ้ยเข้าใจเข้าใจ
แล้วพอตั้งสติได้ก็ลงมาหาน้องก็โวยวายออกมา
แล้วก็เดินไป หาน้องเดินไปประคองน้องน้องน้องมันอยู่นั่ง
ท่าคุกเขานั่งอยู่เฉยเหม่อลอย
นั่งคุกเข่าคล้ายๆคุกเข่า
แล้วก็เขาก็จะนั่งเฉย
พอรู้สึกเจ็บขึ้นมาบอกว่ามองเห็นแขนขาด
เขาบอกว่าไม่อยากแขนขาดไม่อยากแขนขาดเจ็บมากเลยเจ็บเจ็บอะไรอย่างนี้นะ

อาจจะชาชาหรือยังไงมั้งคะใช่ไหมคะ

ทีนี้พอเขาร้องอย่างนี้มาแล้วเราทำยังไงเรา
เพราะเราก็เอาจริงนะคะคือสภาพตอนนั้นเขาคือใช้คำว่าเหมือนสติแตกอะ
คือตกใจมากอะใช่ตั้งแต่ในรถตั้งแต่ในรถแล้วใช่ไหมที่เล่า
แล้วพอลงไปพูดกับเขาว่าไงจำได้ไหม
ก็ ไปถามพี่ชายเขาว่าจะไปไหนกันมีแค่นี้แหละ
แล้วก็ไปวิ่งไปหาคนนู้นวิ่งไปหาคนนี้ตัวเองก็ยืนจะไม่อยู่อยู่แล้ว
ก็พอน้องแมนยูเข้าไปข้างในก็ประคองกันอยู่แป๊บนึง
แล้วก็เขาเอาน้องบีมแมนยูเข้าไปหนูก็วิ่งตามเข้าไป
ท่านก็บอกว่า น้องแมนยูก็ร้องว่า
เจ็บเจ็บไม่อยากแขนขาดไม่อยากแขนขาดจะโตได้ไหม
หนูก็บอกน้องว่าต่อได้น้องก็เงียบไปพักนึง
แต่แกก็ทนไม่ได้เพราะว่ามันความเจ็บแล้วก็เลือดก็ไหลไม่หยุด
แผลใหญ่เลยแหละค่ะใช่ไหมคะแขนขาดแผลใหญ่
แล้วทางคุณชนันทรได้ตามไปที่โรงพยาบาลด้วยไหม
วันนั้นไม่ได้ตามไปค่ะเพราะว่าต้องเอารถไปโรงพัก
แล้วกว่าจะกลับมาก็ดึกแล้วแล้วก็ได้ยินข่าวว่าน้องไปอุดร
อืมอืมค่ะ บ้านบ้านนี่คือไม่ไม่ไม่ใช่คนรู้จักกันถูกไหมคะ
คือบ้านไม่ได้ไกลกันแต่ไม่ใช่คนรู้จักกันถูกไหม
ไม่ได้คุกคีกันค่ะเพราะว่าหนูไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
อ่าค่ะทีนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชม
คือมันก็เลยมีประเด็นเรื่องของค่ารักษาใช่ไหมคะ
ที่ทำให้คุณแคปเนี่ยไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก
คือส่วนหนึ่งคือก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเพราะค่ารักษามันเป็นหลักแสน
แล้วพรบรถก็ไม่ได้ต่อรถนี่หมายถึงมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
อ่าก็ไม่ได้ต่อแล้วบ้านคุณแม่ขอขออนุญาต
คือบ้านก็ไม่ได้มีสตางค์ใช่ไหมคะแล้วทำยังไงต่อเงินเป็นแสน
คุณแคปก็เลยไปเขียนในเฟซบุ๊กนะคะก็เลยมีความช่วยเหลือโอนเข้ามา
จนตอนนี้เนี่ยคือตอนแรกมีทั้งหมดสามบัญชีด้วยกัน

ตอนนี้เหลือสองบัญชีค่ะ เหลือสองบัญชี
ซึ่งเป็นบัญชีใหม่จากสามบัญชีแรกที่เปิดตอนแรกอ่า
สามบัญชีแรกปิดไปหมดแล้วอ่าหรือเหลือบัญชีส่วนตัวค่ะ
อืมอ่าบัญชีแรกก็คือเป็นบัญชีของแพลว
แล้วก็อีกบัญชีหนึ่งเป็นบัญชีน้องแคปค่ะณวันนั้นคืออ่า
ยังไม่ทราบค่าใช้จ่ายของน้องแมนยูแต่ว่าก็คือพยายามที่จะหา
เพื่อที่จะให้ครอบครัวเนี่ยเอาไว้ใช้เวลาไปดูน้องที่โรงพยาบาล
เดี๋ยวเรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวเรากลับมาเพราะว่าเงินตอนนี้ก็คือเป็นหลักล้านแหละ
ใช่ ใช่ไหมคะที่คนช่วยกันแล้วมันก็จะมีประเด็นอีก
ตกลงต้องใช้หรือไม่ต้องใช้เพราะว่าโรงพยาบาลอุดรมาแถลงนะคะ
บอกว่าจริงแล้วแมนยูใช้สิทธิ์บัตรทองไม่ต้องห่วงเรื่องนี้
ในขณะที่คุณแคปก็บอกว่าเอางั้นขอโทษเพราะตอนแรกก็ไม่รู้
จะไปหาเงินมารักษาน้องช่วยยังไงคือขอระดมมาก่อนเพราะกลัวเด็กไม่มีค่ารักษา
เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวเราลองดูลองดูภาพที่มันบันทึกไว้จากท้ายรถด้วยกันนะคะ
ว่าอันนี้เป็นอุบัติเหตุจริงคืออันนี้สติแตกแน่นะคะ
แต่อันนี้ก็อันนี้ก็ขวัญเสียเหมือนกันนะพูดไปพูดมานะคะ

จะได้เข้าใจพร้อมกันไปเลยนะคะ
คุณผู้ชมคะเราได้ขอทางคุณแม่แล้วก็ได้ให้คุณครูได้ดูก่อนแล้วนะคะ

ที่เห็นนะคะแต่ว่าคุณแม่ค่ะคลิปคลิปที่เห็นมันเป็นคลิปที่ทำให้เห็นเหตุการณ์
ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไงแต่ว่าไม่ไม่มีภาพที่น่ากลัวนะคะ
แล้วก็ไม่ได้เห็นหน้าน้องชัดด้วยอันนี้ไม่ต้องห่วงเนาะ
ไม่น่ากลัวนะคะเพราะว่าเป็นภาพก่อนที่เกิดเกิดเหตุนะคะ
แล้วก็พอชนปุ๊บมันก็ฉลับแล้วกล้องก็จับภาพไว้ไม่ได้แล้วนะคะ
อ่าบอกให้แม่ทราบก่อนทีนี้ถ้าเราดูจากภาพนี้เนี่ย
คือเท่ากับว่าจริงแล้วทั้ง รถของคุณชะนันทร กับรถที่น้องแดนขี่มากับน้องอีกสองคน
คือไอซ์อยู่ข้างหน้าแล้วก็แมนยูอยู่ข้างหลังเนี่ยคือตามกันมาตั้งแต่แรก
แล้วก็ไม่มีรถอะไรมาแทรกเลยระหว่างนั้นถูกไหมคะเพราะว่าถนนค่อนข้างโล่งในเลนที่เรามานะคะ
ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่เราดูแล้วเราก็ดูก่อนเข้ารายการกันแล้วเนี่ยนะคะ
คือเอาชัดเลยว่าตกลง ตอนที่เกิดเหตุแบบ ชนแล้วฉลับออกเนี่ยของมอเตอร์ไซค์ที่แมนยูนั่งเนี่ย
รถเราหยุดนิ่งแล้วหรือพอดีพอดีเหมือนไหลกำลังจะหยุดคะ

ถ้า น่าจะเหยียบเบรกอยู่นะเพราะว่าถ้าไม่เหยียบเบรกก็คงจะกระเจิงค่ะ
คือตรงนั้นเป็นจุดที่เราจะเลี้ยวใช่ค่ะ
ตรงนั้นมีไฟมีไฟมีไฟแดงไหมคะ ไม่มีค่ะ

ซึ่งตอนนั้นที่เราหยุดอยู่เนี่ยคือมันไม่ได้รอไม่ได้รอไฟ

ตีไฟเลี้ยวขวาใช่ไหมคะแล้วที่เราหยุดเนี่ยคือ คือ
คือมันมันมันบันทึกไว้ไม่จนถึงว่าแบบเอ๊ะเราไม่
ทันได้เลี้ยวเพราะมันเกิดอุบัติเหตุก่อนใช่ไหมคะคือตอนที่เราเห็นที่เกือบหยุดหรืออาจจะเรียกว่าหยุดแล้วเนี่ยคือตอนนั้นรอรถออกมาจากซอยหรือว่ารอ อะไร มันจะมีรถ
ก็คือเรารอจังหวะใช่ค่ะเอ่อจังหวะที่จะเลี้ยวเข้าได้ใช่
เพราะไม่ได้รอสัญญาณไฟใช่ไหมคะ
ทีนี้คันนี้เนี่ยเอาเท่าที่เท่าที่เราจำได้เรารู้ไหมว่าตามเรามาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตามจำแถวกำแพงวัดขี่ตามกันมานานแถวกำแพงวัดนะคะ
ได้สังเกตใช่ไหมคะว่ามีมอเตอร์ไซค์ตามมา ใช่ค่ะ

จังหวะเนี้ยก็คือ อืม ภาพ คือคือ
ภาพมันทำให้เห็นลักษณะการชนนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งมันจะมีผลต่อคดีซึ่งก็จะมีผลต่อการอ้าง
เพื่อ แสดงความรับผิดชอบแล้วก็รับผิดชอบตามกฎหมายด้วยนะคะ
ทีนี้ตอนแรกที่เข้าใจกันเอาคุณแคปก่อนเลยเพราะ
เดี๋ยวก่อนให้เข้าใจตรงกันคือหวังดีนะ
หวังดีนะคะว่าคือน้องไม่มีเงินรักษา
คุณแคปก็เลยเขียนบอกว่าเกิดอุบัติเหตุยังไงบ้าง
ตอนนั้นเข้าใจว่ายังไงบ้างคะลักษณะการเกิดเหตุ
คือพรบน้องขาดแล้วตำรวจก็ยังไม่ได้ชี้มูลความผิด
ว่าใครผิดใครถูกเราจะไปเอาความผิดกับเขาก็ไม่ได้

อุบัติเหตุมันต้องใช้พรบรักษาอยู่แล้วค่ะ
ก่อนพรบแล้วค่อยมาบัตรทอง
แล้วทีนี้ก็คือไปถามค่าใช้จ่ายประมาณการ
เพราะว่าเข้าใจคือว่าพรบขาด
พรบขาดมันก็ต้องจ่ายเองอยู่แล้ว
แต่ว่าถ้ามีพรบเนี่ยพรบช่วยอยู่แล้ว
แล้วก็เปลี่ยนมาใช้สิทธิ์บัตรทอง
ก็เลยไปถามประมาณการที่ประมาณการไว้
ก็คือโพสต์ไปนะตอนนั้นคือณปัจจุบันนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วมันก็จะมีเงินมาให้สามหมื่นนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
แบบของกองทุนของกองทุนพรบนี่แหละค่ะ
แต่ว่าหนูไม่ได้คิดไปถึงจุดที่ว่า
หาเงินสามหมื่นมาจ่ายแล้วก็คือใช้สิทธิ์บัตรทองต่อ
แต่ถ้าสมมุติว่าหนูคิดไปจุดจุดที่ว่าสามหมื่นเนี่ย
ถ้าน้องหาจ่ายแล้วตำรวจชี้มูลว่ารถมอเตอร์ไซค์ผิด
น้องก็ต้องคืนเงินสามหมื่นตรงนี้ให้กับกองทุนตรงนี้ไป แล้วน้องหนูก็เลยด้วยพื้นฐานครอบครัวหนูก็เห็นอยู่แล้วว่าแม่เขาสภาพนี้พ่อเขาสภาพอย่างนี้เขาจะหาเงิน สามหมื่น ตรงนี้มาคืนกองทุนตรงนี้จาก ที่ไหน ค่ะ อืมไม่มี ตังค์อ่าเราก็ห่วงอืม ซึ่ง
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะคะคุณแม่รู้หรือยังว่าแมนยูต้องจ่ายค่ารักษาตอนแรกไปเท่าไหร่ได้รู้เรื่องไหมจ๊ะ
รู้ไหมตอนแรกค่ารักษาแมนยูตอนแรกเท่าไหร่

ตอนนั้นมีใครบอกแม่ไหมว่าแมนยูผ่าตัดเท่าไหร่จ๊ะ

ก็คุยกันว่าจะหาเงินที่ไหนมาจ่าย อืม
ซึ่งพรบมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคุณแคปที่บอกว่าไม่ มอเตอร์ไซค์ก็ไม่มี
ตอนนั้นเพราะว่ามันมันด่วนด้วยมันด่วนแล้วมันเยอะด้วยใช่ไหมคะ
เพราะยังไม่ได้ปรึกษากับโรงพยาบาลอุดรขึ้นตึก
ก็คือไปสอบถามขั้นต้นก่อนประมาณการแล้วก็ยังไม่ได้ไปติดต่อกับอะไรยังไง
เข้าใจค่ะทีนี้ขอมาทางนี้ก่อน
ทางนี้เนี่ยตอนแรกคือข่าวที่ออกมาก็ทำให้เข้าใจได้ว่า
อ่าทำให้เข้าใจได้ว่าเหมือนกับทางเนี้ย ฉันไม่ผิดอ่าฉันไม่ผิดอะ
ตอนนั้นได้คุยกับทางครอบครัวว่าจะยังไงดี
คือเรื่องผิดไม่ผิดเรื่องพิสูจน์คดีมันเรื่องหนึ่งนะคะ
แต่ว่าเรื่องที่สังคมมองเรามันก็อีกเรื่องหนึ่งที่มันคู่กันไป

ก็ไม่คิดว่าสังคมเขาจะก็ไม่คิดว่าจะกระจายออกไปเยอะขนาดนั้นเนอะ
อืม ทีนี้ก็ปรึกษากัน ก็ยังไม่ได้ปรึกษาหรอกค่ะ
เพราะว่าสมองรับอะไรไม่ได้แล้วช่วงนั้นพูดจริงค่ะ
คือพูดอะไรไม่ออกอืมยังเห็นลงไปเห็นภาพเด็ก
ใช่เองด้วยค่ะแล้วตอนนั้นได้คุยกับตำรวจไหมคะ
ว่าคือตำรวจได้สอบเราไหมตั้งแต่แรกว่าเรื่องมันเป็นยังไง สอบค่ะสอบ
ตำรวจบอกว่าไงคะก็รอให้คู่กรณีมาแจ้ง
แล้วก็ ดำเนินไปตาม ผิดตามถูก อืมตอนนั้นคุณอา หลานสาว
เป็นไงบ้างสภาพจิตใจที่บ้านด้วยแหละเหตุมันตกใจ เนาะ อ่า
ไม่ไหวตัวสั่นอยู่ ไปผมได้ยินเสียงระเบิด
อืมเสียงยางระเบิดแล้วก็พากันวิ่งไปไปดูเลยค่ะ
แล้วก็เห็นเหมือนคล้ายคล้ายรถหลานก็เป็นจริงด้วยอืมอืม
ทีนี้เห็นจับแขนไอ้แขนขาดคนแขนขาดอยู่ ตัวเล็กนะ อืม
ก็เลยให้ผมไปเรียกแม่ เรียกพ่อมา ค่ะ
แล้วกลับพอกลับมาถึงก็ไปให้ไปซื้อน้ำแข็งอีกทีหนึ่งอืม
ก็พอมาแล้วก็น้องแคทเอาไปแล้ว ครับ อืมก็คือก็ช่วยกันนั่นแหละ
ใช่ไหมคะคือคือตอนนั้นน่ะพอเหตุที่เกิดอะ
ผิดถูกค่อยว่ากันแต่คือเอาแมนยูไปให้ได้ก่อน
แล้วต้องเอาแขนแมนยูไปให้ได้ด้วยตอนคุณแคปตอนนั้นตอนที่ตอนที่
เอาไปเนี่ยตอนนั้นเราเรามีความรู้อยู่แล้วไหมคะ
ว่ายังไงต่อได้อยู่แล้วแหละสภาพนี้ ค่ะก็คือผ่านการอบรมจาก
โรงพยาบาลเลยอะค่ะ ก็ก็โอเคก็คือแบบผ่านมาแล้วก็
ลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็มีพี่พยาบาลก็ให้ความรู้จาก อืม
รอพอสตอยู่แล้วอะค่ะว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ก็คือ
เคยเคยประสบที่ว่านิ้วขาดมาอืม
แล้วก็ส่งต่อไปโรงพยาบาลก็ถามพี่เขาว่าพี่คะทำยังไง
อะไรอย่างเงี้ยด้วยด้วยความที่เราอยากรู้อยากเห็นนะคะ
ก็ถามพี่พยาบาลเขาก็บอกมาว่าเป็นแบบนี้แบบนี้นะ
เผื่อที่เราไปประสบเหตุโดยที่ว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่ของในส่วนของสาธารณสุขอยู่แล้ว
เราก็มีความที่ก็คือรู้แหละว่าคือถ้าส่งเร็วอะทันได้ต่อได้นะคะ
แต่ว่าจำได้ประมาณว่าสิบห้าหรือสามสิบนาทีว่าต้องส่งให้ทัน
แล้วก็ให้โรงพยาบาลเขาประถมต่ออะไรอย่างเงี้ยก็คือก็เลยถามน้องว่า
ค่ะเพราะว่าเส้นทางจากนู่นมานี่มันก็นั่นนะคะ
เพราะว่าเวลามีเรื่องของการเปิดรับบริจาคในข่าวต่าง

ทุกคนมักจะไม่สบายใจว่าจะกล้าเปิดรับไหม
จะช่วยยังไงไปถึงตัวหรือเปล่าพอแล้วหรือยัง
หลังจากนี้ต่อไปเนี่ยเขาจะบริหารจัดการแบบไหน
แล้วยังเปิดรับอยู่ไหมถ้าเปิดเปิดกี่บัญชี
ถ้าจะไปไปที่บัญชีไหนสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะจะได้เคลียร์ไปเลยนะคะหลังจากนี้คือ
ตอนที่เกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ยบัญชีที่ใช้หลังจากที่รู้ว่า
น้องลำบากแน่แล้วเนี่ยคือมีบัญชีของใครบ้าง
ให้คุณครูอธิบายไปแล้ว
บัญชีแรกที่เปิดรับเมื่อวันที่สองวันที่น้องเกิดเหตุเลยนะคะ
ก็คือเป็นบัญชีของแพลวเองของครูใช่ค่ะเป็นคนเดียว
แล้วก็ ยอดโอนมาประมาณสองหมื่นกว่าบาท
ซึ่งได้มอบให้ญาติในวันเสาร์ที่ไปเยี่ยมน้องนะคะ
แล้วก็ อ่าต่อมาก็จะมีมีเพื่อนเพื่อนน้องแคป
ซึ่งเห็นในเฟสที่น้องแชร์ไปเขาก็โอนมาเพิ่ม
ซึ่งส่วนนี้จะจะไม่รวมกับยอดหลักที่หนึ่งล้านกว่าบาทของบัญชีแม่เอ๋ย
ซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านที่เห็นจากการแชร์ของเราแล้วด้วยความสงสารน้อง
เพราะว่าเห็นน้องบ่อยด้วยความว่าเป็นลูกเป็นหลาน
ก็เลยแชร์เพราะว่ามีเพื่อนเยอะ
ถ้านับก่อนเนี่ยนะคะคือมีบัญชีของครูแพรวนะคะซึ่งของคุณแพรวนี่ไม่เกี่ยวแล้ว
คือเคลียร์กันไปหมดแล้วคือรอบที่มอบให้กับทางญาติ
และที่มีเพิ่มมาก็คือเคลียร์หมดแล้ว แล้วไม่รับแล้วถูกไหม คะ อ่าไม่ต้องใช้แล้วเคลียร์หมดแล้ว ไม่รับ แล้ว ค่ะ
แล้วก็มีของคุณแคปใช่ไหมคะของคุณแคปนี่ก็คือรับตั้งแต่วันแรกเหมือนกัน
ไม่ค่ะรับรับวันที่ที่โพสต์อะค่ะแล้วก็เคลียร์ค่าใช้จ่ายกับโรงพยาบาลที่ว่า
มีส่วนต่างสามหมื่นเรียบร้อยหมดแล้ว
ของแคปก็ไม่ไม่รับแล้วไม่ไม่มีใครโอนมาแล้วในบัญชีนี้
มอบเรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา อ่า
แล้วบัญชีนี้ก็ไม่ใช้แล้ว
บัญชีนี้ก็ปิดไปแล้วเรียบร้อยค่ะ
เพราะฉะนั้นคือถ้าหลังจากนี้
ถ้าคนเห็นว่าเดี๋ยวแมนยูอาจจะต้องรักษาตัวอีกนาน
แล้วก็อาจจะเห็นใจทางบ้านคุณแม่ด้วยนะคะ
คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่อาจจะไม่สามารถจะ รักษาแมนยูได้แบบอีกตั้งนาน

ตอนนี้นะคะมีบัญชีน้องแมนยูมีอยู่สองบัญชี
บัญชีหนึ่งจะเป็นชื่อคุณพ่อนะคะ
ซึ่งมีอาของน้องแมนยูร่วมด้วยสองคนเป็นเวลาการเบิกจ่าย
ก็คือสองในสามเงินเงินที่อยู่ในบัญชีนี้ก็คือ
เงินที่มาจากบัญชีของแม่เอ๋ยล้านกว่าบาท
ซึ่งแบ่งบริจาคโรงพยาบาลเลยไปหนึ่งแสน
แบ่งบริจาคโรงพยาบาลอุดรสองแสน

ให้เก็บไว้เป็นค่ารักษาน้อง
ก็เก็บไว้กับญาติน้องที่ดูแลน้องอยู่ที่อุดร
นะตอนนี้เพราะฉะนั้นจะมีชื่อบัญชีหนึ่งที่เป็นของพ่อ
แล้วก็มีมีญาติอีกสองคนแล้วก็มีอีกหนึ่งบัญชี
เป็นบัญชีของทางโรงเรียนบ้านหนองผำที่เปิดเพื่อน้องค่ะ

แม่จ๋าปิดท้ายรายการให้หน่อย
คือตอนนี้แม่ยังมีห่วงว่า
เรื่องค่ารักษาเรื่องค่าเล่าเรียนหรือเรื่องอะไรอีกไหมคะ
ไม่ค่ะ อืม พอ
งั้นฝากให้แม่ให้แม่ปิดท้าย
พูดอะไรกับคนที่ที่ส่งความช่วยเหลือมาให้หน่อย
หรือว่าอยากจะฝากเรื่องอะไรก็ได้ค่ะ

ขอบคุณที่ ผู้แทนแมนยู
ขอบคุณ ที่

ถ้าไม่มีคนยื่นมือมาช่วยคงจะไม่ได้อยู่
ไม่ได้รักษาขนาดนี้หรอก

เพราะว่าทางครอบครัวอยากปิดรับบริจาคแล้ว

คือไม่ขอรับเป็นเงินบริจาคแล้วค่ะปิดทั้งสองบัญชีที่เหลือ
ตกลงที่ที่มีอยู่อีกสองบัญชีคือก็ไม่รับแล้วใช่ไหม
เพราะว่ายอดบัญชีที่โรงเรียนเปิดก็คือสามล้านสามแสนกว่าบาทเลย
เพราะฉะนั้นอย่างนี้พูดแทนได้ไหม

ปิดรับใช่ไหมคะขออนุญาตไม่รับความช่วยเหลือแล้ว
เพราะว่าได้ค่อนข้างมากแล้วอย่างนี้เนาะนะคะ
อะงั้นก็ถือว่าคดีนี้ในส่วนของเนื้อคดีนะคะ
เราก็มีกล้องวงจรปิดเดี๋ยวยังไงตำรวจคงทำสำนวนเสร็จไม่ไม่ช้า
แล้วก็ความช่วยเหลือปิดรับแล้วเพราะว่าได้มาค่อนข้างมากแล้วนะคะ
วันนี้หมดเวลาของรายการยังไงให้แมนยูหายเร็วแล้วก็คุณแม่คุณพ่อแข็งแรงนะคะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ